ความสัมพันธ์ครั้งนี้จริงก็เรียกว่าเป็นแฟนกันได้แล้วนะ
แต่ว่าฝ่ายชายออกตัวชัดเจนแบบนี้พอมีโอกาสเจอน้องชิงบ้าง
ถามกันหน่อยว่าได้เห็นสัมภาษณ์ของพี่นัทประกาศสถานะชัดเจนสุดบ้างหรือยัง
น้องชิงจะว่ายังไงนะคะน้องชิงบอกว่าโอ้โหเห็นจากข่าวก็ตกใจนิดหน่อยค่ะ
ไม่คิดว่าฝ่ายชายจะพูดชัดเจนขนาดนี้
แต่ถ้าถามจากปากของเธอเธอก็ต้องบอกว่าเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้ไม่ขอระบุสถานะค่ะ
แต่ว่าการกระทำนั้นทุกอย่างก็ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วจ้า
ตกใจตกใจคือไม่คิดว่าเขาจะพูดแบบพูดตรงขนาดนั้นแล้วก็พูดไปเยอะด้วย

ก็โอเคค่ะก็โอเค

ถ้าด้วยการกระทำ
ก็คือก็คือมันก็ใช่แหละค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเรามานั่งตกลงกันว่าแบบเออเราเป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างนี้ยังยังไม่มี

ไม่เลยไม่เลยโอ้โหเรื่องนี้ไม่มีเลย
ก็จะเป็นขวัญใจพี่เก้งกวางอยู่เนาะ

ไม่ติดไม่ติดพี่นัทน่ารัก
ดูการกระทำเป็นหลักแล้วกันนะคะสถานะมันก็แค่คำพูดอะไรอย่างนี้